เราก็เลยจะเอาปฏิทินของสองยักษ์ใหญ่

นี่บอกเลยนะคะว่าหลายคนเนี่ย
จับจองเป็นเจ้าของกันแล้ว
แต่วันนี้ใครยังไม่เป็นเจ้าของมาเดี๋ยวพามาเปิดต้นปีกันเลยนะคะ
กับเดือนแรกเดือนมกราคมค่ะคุณผู้ชมค่ะ
และคนที่อยู่ในเดือนมกราคมของช่องเจ็ดก็คือ
ยืนหนึ่งตลอดการพี่สาวดิฉันเอง

ไม่นับญาติกับดิฉันหรอกดิฉันขอนับนิดนึง

ราศีเดียวกันราศีพิจิกความปังต้องมาคุณผู้ชมค่ะ
สวยอร่ามมาตั้งแต่ต้นปีกันเลยทีเดียวเชียวนะคะ
ก็เลือกซุปตายืนหนึ่งของช่องมาเป็นเบอร์หนึ่งในเดือนมกราคม

ฟ้าของช่องสามก็ไม่ธรรมดานะคะพี่แจ๊คค่ะ
ไม่น้อยหน้าค่ะเราส่งนี่เลยค่ะ

เพราะว่าเป็นคู่จิ้นที่ครองเรตติ้งอันดับหนึ่งของช่องนะคะ

เอามาเป็นขวัญใจนะคะให้แฟนคลับได้
โอ้แฮปปี้ดีดามีความสุขจริงเลย

ใช่ค่ะกุมภาพันธ์ช่องเจ็ดเขาส่งคนนี้ค่ะ

แม้ชีวิตจริงจะมีคนกุมมือ

ในชีวิตจริงของแฟนๆคลับเขาก็อยากจะกุมใจพี่เวียเหมือนกันนะคะ เหมาะมากกับการเป็นเดือนแห่งความ ถูกต้องแล้ว

แบบว่าชุ่มชื่นหัวใจ เขาเรียกว่าดีต่อใจสำหรับเดือนแห่งความรักทางฝากฝั่งของช่องสามล่ะคะพี่แจ๊คคะ เดือนแห่งความรักเดือนกุมภาพันธ์มีวันวาเลนไทน์

คู่รักนะคะหมากแล้วก็คิมเบอรี่

ทางนี้ทางนี้ค่ะหมากและคิมนี่คุณผู้ชม โอ้โห
ดูสิคะซิกแพคของหมานะคะ

แล้วหัวซุกไปที่แผงอกของหมากนะคะ
เราทำได้เดี๋ยวนี้ตัดต่อมันเนียนเยอะ

เราดูเดือนนี้แล้วเราก็อยากจะมีความรักตามคู่นี้นะคะ
ใช่คืออินเนอร์มันได้เพราะว่าเขารักกันจริงอะไรจริง

ต่อกันที่มีนาคมบ้างดีกว่า
แซ่บก็ปังเหมือนกันสำหรับช่องเจ็ด
พลอยบอกเลยว่ามีนาคมอากาศเริ่มร้อน
ต้องส่งนางเอกฮอตมาเลยสองคนรัวนะคะของทางช่องเจ็ดเขานี่
ส่งน้องนาวที่สานาศนะคะแล้วก็นางเอกใหม่แกะกล่องอย่างน้องมุกดา

เล่นละครกับใครก็จิ้นกับคนนั้นแล้วคือหน้าเนี่ยสวยราวกับเทพประธาน
แต่ว่าอาจจะคนละฟิลกัน
อีกคนนึงดูเปรี้ยวอีกคนนึงดูหวานแต่ความฮอตนี่ไม่ต่างกันเลยนะ
เห็นจะบอกว่าน้องนาวที่สาน่าเนี่ยกำลังจะพลิกบทบาทคาแรคเตอร์

เดี๋ยวรอดู สองพันยี่สิบเอ็ด อาจจะให้เห็นนาวที่สานาถขูดมะพร้าวอยู่
อยากเห็นเลยอะ

แน่นอนค่ะเราต้องจัดคู่นี้ให้เลยนะคะ

คู่จิ้นเอ็นไว
แล้วกลายเป็นคู่จริงเป็นที่เรียบร้อย
มาในลุคคูชิคนะคะแล้วก็โอ้โหเท่ไหมล่ะ
พูดกันไปที่สำคัญคุณผู้ชมนะคะแววว่าเดือนมีนาคมนี้แหละค่ะ
ทั้งคู่อาจจะมีผลงานละครที่ลงจอให้ได้ดูกัน
เรียกว่าแฟนคลับที่ดูปฏิทินไปก็จะได้ฟินกันไปเลยแหละ

จะบอกเลยนะคะว่าต่อไปนี้จะร้อนฉ่าอย่างแน่นอน
เดือนเมษายนค่ะ
เมษายนช่องเจ็ดเขาส่งมาแพ็คคู่
ไม่ได้มาเป็นคู่รักแต่มาเป็นนุ่มแพ็คคู่ค่ะ
นี่แหละค่ะมากันที่มิคทองระยะนะคะ
แล้วก็น้องไม้พัทรเดชถ้าจะให้เลือก
ฉันขอยอมเป็นนางวันทองสองใจเพราะว่าเลือกไม่ได้

โอ้ยพี่ทาทาก็มา
เราต้องไม่ยอมนะคะของเราเดือนต่อไปเลยดีกว่า

เพราะว่าถ้าให้ดูทั้งหมดเนี่ยมันจะเสียเวลาใช่ไหม

จากวิกพระรามสี่นะคะนี่เลย
ว้าว นี่อุพิษภานี่ขออภัยนี่นะคะ
มาริโอกับคุณแต้วนะคะ
คู่นี้ก็มีผลงานที่ปังมากนะคะ แล้วก็ละครแต่ละเรื่องที่ที่ทั้งคู่เล่นเนี่ยค่ะ เป็นละครที่แบบกระชากเรตติ้งของช่องเลยนะคะ
ถือว่าปังแล้วจะบอกว่าทั้ง สิบสอง เดือนก็มีแบบดาราปังๆถือว่าเป็นของกำนันสำหรับแฟนละครทุกคนค่ะ
ใช่เชื่อว่าหลายๆคนก็จับจองเอาไว้เป็นของขวัญต้อนรับปีใหม่กันไปแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนึ่งของขวัญแหละที่เป็นแฟนเฝ้ารอในแต่ละปีเขาก็จะมีการถ่ายรูปทำปฏิทินอะไรแบบนี้แต่ละคนหล่อสวยไม่แพ้กันเลย
อีกหลากหลายช่องก็ส่งมาสวัสดีปีใหม่เราเหมือนกันนะคะอันนี้ยกตัวอย่างมาแล้วกันนะคะรักทุกช่องสนับสนุนดาราทุกคนเลยนะคะ เชียร์หมดเลย